คุณผู้ชมวันนี้จะพาไปคุยกันกับเรื่องของนโยบายของประเทศเวียดนามครับ
ก่อนสิ้นปีนี้เวียดนามเขามีการเปลี่ยนนโยบายทางเศรษฐกิจอย่างไรบ้าง
เป็นการเตรียมพร้อมรับมือกับเรื่องของการลงทุนนะครับ
โดยเฉพาะการที่สหรัฐนั้นได้ทรัมป์เป็นว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่
จะเกิดผลกระทบอะไรบ้างกับเวียดนาม
วันนี้มาคุยกันกับคุณธราบดีซึ้งอริชัยวิทย์ครับ

สวัสดีครับ ครับ
ผลเลือกตั้งของสหรัฐที่ออกมาว่าทรัมป์ได้เป็นว่าที่ประธานาธิบดีเวียดนาม

มีผลแน่นอนครับ เพราะว่าจากนโยบายของทรัมป์

แล้ว ทาง เวียดนามเองต้องมีการปรับตัวอย่างไรบ้างไหมครับ เพราะ ฉะนั้นเนี่ย
แต่ก็ยังไม่ทำให้เวียดนามกระทบเลยซะทีเดียว
ครับแล้วการที่สภาผู้แทนรัศดรของเวียดนาม
มีการปรับลดงบประมาณของรัฐเองจะส่งผลอย่างไรกับการที่เวียดนาม
ต้องกลายเป็นฐานเรื่องของการผลิตในอาเซียนตรงนี้มีผลอะไรบ้างไหมครับ
มาหลายปีเนี่ยตอนนี้เขากำลังลดค่าใช้จ่ายแน่นอนนะครับ
การลดค่าใช้จ่ายเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อการที่เขาจะเอาเงินทุนเนี่ย
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าการลงการขยายตัวทางเศรษฐกิจ
คงจะไม่มีปัญหาส่วนด้านฐานด้านการผลิตเนี่ยนะฮะ
ถ้าถ้าเรามาดูจริงเนี่ย นักลงทุนทุกวันนี้
เวลาจะมาลงทุนต่างประเทศเนี่ยเขาจะต้องมีปัจจัยอยู่หกตัว
หนึ่งก็คือการเมืองสองก็คือต้องมีตลาดครับ
พูดถึงเรื่องในแง่ของกรอบการค้าเสรีมีตัวไหนบ้าง
อะไรบ้างที่เป็นสิ่งที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุนจากประเทศไทยครับ
สำหรับเวียดนามเนี่ยสามารถใช้เวียดนามเป็นฐานการผลิตในการส่งออกไปยุโรปได้นะครับ เอ่อ ครับ
คิดว่าหลักก็มีสองตัวนี้ครับ ครับ
อีกหนึ่งคำถามสั้นเลยครับว่าหลังจากนี้ไป
สิ่งที่คนไทยเองต้องคำนึงถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น
เรายังควรสนใจไปลงทุนที่เวียดนามอยู่ใช่ไหมครับ
ผมคิดว่าเวียดนามก็ยังน่าลงทุนอยู่ดีครับ
เพราะเพราะอย่าลืมนะครับ ถึงแม้ว่าค่าแรงเนี่ยที่เพิ่มขึ้นเนี่ยยังไงเนี่ยทุกวันนี้ก็
ที่จ่ายจริงเนี่ยประมาณ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่จ่ายที่เมืองไทย
แต่ที่สำคัญที่สุดคือว่าเขายังมีแรงงานอีกมหาศาลที่จะ
จากที่ที่ปัจจุบันอยู่ในหมวดของการเกษตรที่พร้อมที่จะเข้าสู่เรื่องทางด้านการผลิต
เพราะฉะนั้นสามารถหาแรงงานได้ง่ายนะครับ
และตัวที่สามก็คือว่าตลาดเวียดนามเนี่ยในอีก สิบถึงสิบห้า ปี

ครับผมคิดว่าเวียดนามยังไงก็น่าสนใจครับ ครับ
แต่ว่าต้องต้องปรับตัวกับนโยบายของทรัมป์พอสมควรเหมือนกันนะฮะ
คิดดูนะฮะถ้าทรัมป์มีนโยบายอย่างนี้
แต่ผมถามว่าเขาจะทรัมป์เนี่ยจะให้อเมริกาผลิตเสื้อผลิตรองเท้าผลิตการเมนต์หรือเปล่า
ยังไงอเมริกาก็ต้องนำเข้าอยู่ดีเพราะฉะนั้นจะนำเข้าจากที่ไหนแค่นั้นเอง
ครับได้ครับวันนี้ขอบคุณคุณธนบดีนะครับ